ไหมคะว่ามีจังหวะที่ไปคว้าไมโครโฟนมา
นี่นี่จังหวะจังหวะนี้อะจังหวะที่ไปคว้าไมโครโฟนมาจากอธิบดี

ตอนแรกผมยืนพูดปากเปล่ามีคนมาให้
แต่ตอนพูดน่ะเมื่อกี้เห็นไหมท่านส่งมาให้ผมนะครับ
พูดเปล่าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไปแย่งไมค์ไม่ใช่
โอ้ยนี่เข้าใจผิดเลยสังคมเข้าใจผิด
เนี่ยสังคมพยายามเอาประเด็นที่ไม่เป็นความจริงไม่ดู
นี่เมื่อกี้ชัดเป็นธรรมผมด้วยอีกทีครับขอเมื่อกี้อีกทีครับ

ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนภาพให้ค่ะ อ่า จังหวะนี้ ฮะ นั่นแหละถ้า
นั่นแหละท่านท่านพูดอยู่ท่านจะส่งท่านก็พูดจบแล้วใช่ไหมนะ
เข้าใจไหม คุณทวีไม่ได้รู้สึกว่าไปไปคว้า อ่าไม่ไม่มีจังหวะแบบมีจังหวะดึงมานิด ไม่หรอกท่านท่านพูดจะจบแล้ว
ไม่เลยไม่เลย ไม่เลยผมอ้ามไปผมส่งมือไปนะท่านจะพูดจบแล้วนะ ไม่ไม่รู้สึก
ประเด็นเนี่ยผมก็เลยท่านก็ส่งให้ผม ไม่ใช่ไปแย่งไมค์อะไรหรอก

นี่คือสังคมเลยว่าพยายามที่จะเอาจุดเล็กน้อยเนี่ย มาให้เห็นว่าเราเนี่ยเลวมาก

คุณทวีกำลังจะบอกอธิบดีว่าการใช้อัตราส่วนที่ต่างกัน
ทำให้พิสูจน์พื้นที่จริงไม่ได้หรอ
ตรงที่ชี้นั่นมันเป็นหมื่นไร่ไม่ใช่แค่หกร้อยไร่

แล้วชาวบ้านเนี่ยที่เขายังอยู่นี่นะ
จะเป็นพยานได้เลยว่าเขาเห็นไอ้ที่นี่นะเป็นป่าตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว
ไม่ใช่เป็นป่าหรอกเป็นที่ที่เขาทำมากินตั้งแต่เขาเกิดมาแล้ว

ติดคุกกันหมดทุกคน นอกจากที่หนองบัวครับทั่วประเทศ อ่า อ่า
ก็ต่างกันที่ว่าแต่ก็เป็นของผมนั่นแหละ

ทีนี้ตอนที่ตอนที่โอนมาเป็นของคุณปรินาทั้งหมดเนี่ย

จากข้อมูลเก่านี่หมดเป็นข้อมูลเก่า
ซึ่งหลังจากนั้นเป็นชื่อคุณปรินาคนเดียวใช่ไหมคะ
ห้าสาม ใช่โอนมาวันเดียวเลยสิบหกมีนาคม
มือนกับเหมือนกับยกให้ลูกสาวอย่างนี้เหรอคะยกสมบัติให้ลูกสาวอย่างนี้
แต่ที่โอนไปนะ ผม ไม่ทราบว่าใครโอน
อย่างนี้จริงแล้วคุณทวีไม่ได้เต็มใจให้ที่ดินกับคุณปรินาตั้งแต่ปีนั้นเหรอคะ?
ความจริงแล้วถ้าผมตายไปผมก็ต้องให้เขาอยู่แล้วไอ้เนี่ยนะ
มันเป็นขบวนการ ธาตุ ที่รับใช้อำนาจเก่า
นะฮะ ที่จะล้ม
ล้มล้างปรินาทุกวิถีทางที่กำจัดปรินา
ไม่ให้ปิดปากปรินา
ไม่ให้มีโอกาสที่จะได้พูดในสภาต่อไปอีก
ถึงขั้นที่จะ ถึงขั้นที่จะจำกัดให้พ้นจากการเป็นสส.